หลังจากที่เมื่อวานี้เราได้นำเสนอปัญหาความแออัดของสนามบินสุวรรณภูมิ

อีกหนึ่งสนามบินที่กำลังประสบปัญหาเช่นกัน

เนื่องจากว่าการใช้บริการสายการบินต้นทุนต่ำของไทย
ยังมีอัตราการเติบโตมากที่สุดในโลก
ถึงแม้ว่าการเปิดใช้อาคารผู้โดยสารหลังที่๒
จะช่วยบรรเทาความแออัดลงไปได้บ้างนะครับ
แต่ก็ต้องมีการขยับขยายเพิ่มขึ้น
เพื่อที่จะรองรับกับผู้โดยสารที่มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ

คือตัวเลขผู้โดยสารในปีล่าสุด
ที่สนามบินดอนเมืองรองรับผู้โดยสารเดินทางเข้าออก

มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้เพียง สิบแปดจุดห้า ล้านคนต่อปี
ทำให้เห็นภาพผู้โดยสารเบียดเสียดกันในอาคารผู้โดยสารบริเวณพื้นที่เช็คอิน
และการจราจรที่ติดขัดบริเวณด้านหน้าอาคารผู้โดยสารขาเข้าและขาออก
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล
แต่การเปิดใช้อาคารผู้โดยสารหลังที่สองเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ทำให้ปัญหาทุเลาเบาบางลง

ยังมีอัตราการเติบโตมากที่สุดใกล้เคียงร้อยละ
มากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศที่เติบโตร้อยละ
ถึงสิบสาม เอเชียเติบโตร้อยละ แปดจุดสาม
ขณะที่ค่าเฉลี่ยทั่วโลกเติบโตเพียงร้อยละหก

ศักยภาพมีแค่ สิบแปดจุดห้า นะครับ
ก็ได้เร่งเปิด terminal ที่สองนะครับ

ปีนี้ก็เชื่อว่าก็ชนเพดาน สามสิบ ล้านคนอีกนะครับ
ดอนเมืองเป็นสนามบินที่

มีเที่ยวบินขึ้นลงที่สนามบินดอนเมือง
จำนวนถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ด เที่ยวบิน
และเพิ่มเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสาม เที่ยวบิน

ขณะที่ช่วงสองเดือนแรกของปีนี้
สนามบินดอนเมืองมีเที่ยวบินขึ้นลงรวมแล้วกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน
ขีดความสามารถที่จะรองรับในบางช่วงเวลา

ตรงที่ว่าตอนนี้ดอนเมืองเองความสามารถเขาก็มีอยู่ที่ สี่สิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมงนะครับ
แต่การปฏิบัติปัจจุบันเนี่ยหลายชั่วโมงในแต่ละวัน
ช่วงกลางวันเนี่ยนะครับเราจะเห็นตัวเลขที่เกินแล้วนะครับ

ก็จะเห็นว่าประมาณสัก ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เกินไปแล้วนะครับ
ล่าสุดคณะกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทย
อนุมัติโครงการพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่สาม
รวมวงเงิน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
เดินหน้าแก้ไขปัญหาและรองรับการเติบโตที่จะเกิดขึ้น
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน